อืม อุ้ย ขนลุก เลยอะเห็นมาเลยอะ
ก่อนอื่นนะคะขอแสดงความเสียใจกับเจ้าของคลิปก่อน
ด้วยนะคะคุณผู้ชมเห็นไหมที่เราวงกลมสีแดงเอาไว้อะจะเห็นลักษณะคล้าย
คล้ายกับอะไร ใช่ ค่ะเหมือนกับขา คนใช่ไหม ข้างหนึ่งใช่ไหม ยืนอยู่ด้านหลัง ขาคน แล้ว มาข้างเดียว อา อา

เป็นลูกสาวของผู้เสียชีวิตนะคะ

เพื่อจะบอกว่าสงสัยเฉยว่าขาที่อยู่ด้านหลัง
เป็นขาของคุณพ่อเธอเองหรือเปล่า
ซึ่งคุณเมย์เองเนี่ยเพิ่งจะมาสังเกตรูปนี้
ว่าด้านหลังเนี่ยมีขาปริศนาแบบนี้
โผล่มาอยู่นิดนึงข้างหนึ่งยืนอยู่
ชาวเน็ตที่ดูคลิปนี้ก็บอกว่าขนลุกเหมือนกันนะ
เชื่อว่าขานี้อาจจะเป็นขาคุณพ่อของคุณเมย์หรือเปล่า
บางส่วนบอกว่าดูดีนะอาจจะเป็นขาของสับปะเรอหรือเปล่า
ทางคุณเมย์เลยทำอะไรรู้ไหมนี่ภาพนี้
เปรียบเทียบขาคุณพ่อและสับปะเหลอให้ดูเลย
ดูกันชัดอันนี้คือคุณพ่อภาพนี้ซ้ายเห็นไหมฮะ
ขาคุณพ่อที่เราเขียนไว้แล้วก็ขาสับปะเหลอ
คือสังเกตที่เท้าด้วยมีรองเท้ากับไม่มีรองเท้า
สังเกตนะคะทางทีมงานเราก็ทำภาพเปรียบเทียบเอาไว้แบบนี้เลยนะ

ก็คล้าย ต่างกันที่รองเท้าอย่างที่ชิสา ถ้าถามดิฉันนะคล้ายไหม
ถูกต้องโดยเฉพาะตรงรองเท้านี่แหละที่มันแบบยังไงยังไง

เออเอาเป็นว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
เอามาเล่าสู่กันฟังใช้วิจารณญาณในการรับชม
แล้วก็ขอบคุณคลิปจากติ๊กต๊อกของคุณเมย์ด้วยนะคะ
โอ้โหชวนคิดจินตนาการแต่
ปริศนานี่มันชวนคิดจริง